สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับ
เราพูดถึงเรื่องของเกมฟุตบอลนะครับ

หลังจากนี้นะครับก็แข่งขันกันสนุกตื่นเต้น
แต่ว่าข่าวที่หลายคนจับตามองคือเรื่องของโคต้าฟุตบอลโลก
ที่จะมีการปรับเปลี่ยนอย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านี้
จาก สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบแปด ทีม
ล่าสุดนะครับมีการพูดคุยมาเกี่ยวกับโคต้าของโซนเอเชีย

ที่การสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกครับว่าบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกของโซนเอเชีย
ว่าจะมีการเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายจากสามสิบสองเป็นสี่สิบแปดทีมหรือไม่
โดยจะมีข้อสรุปในการประทุมใหญ่นะครับ
ประชุมใหญ่ที่ประเทศฝรั่งเศสในเดือนมิถุนายน
เบื้องต้นหากมีการเพิ่มทีมครับผ่านมติในที่ประชุม
อาจจะทำให้ทวิปเอเชียนั้นได้โคต้าบอลโลก
รอบสุดท้ายเพิ่มนะครับจากสี่ทีมครึ่งเป็นหกหรือว่าหกทีมครึ่ง
เนื่องจากว่ากาต้าจะต้องไปจับมือกับชาติในเอเชีย
เพิ่มอีก สองถึงสาม ชาติในการเป็นเจ้าภาพร่วม
ซึ่งทำให้โคต้าของทีมจากเอเชียอาจเพิ่มขึ้นนะครับอีกเพียงสองทีม
โดยเฉพาะการแข่งขันในรอบสิบสองทีมสุดท้าย
เนื่องจากว่าระบบนี้เหมาะสมกับการคัดเลือกกรณีที่ชาติเอเชีย

การจัดการแข่งขันในการคัดเลือกไปฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ติดตามกันก็เดี๋ยวรอเรื่องของรูปแบบการแข่งขันที่จะออกมาแบบชัดเจน